นี่เป็นเหตุที่ชาวบ้านเขาถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีพิษหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามีใครกล้ารับประทานนะคะ

ลักษณะนี้น่าจะส่องกันใหญ่แล้วล่ะ
คุณผู้ชมค่ะเราพาไปดูการขอเลขเด็ดตามสถานที่ตามจังหวัดต่างมาแล้วค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนข่าวไทยรัฐทีวีของเราเรียกร้องมามากเลยนะคะ
วันนี้เราส่งคุณติ๊กเศรษฐาผู้สื่อข่าวสายตัวเลข
I love you ท่าประจำของครูติ๊กไปที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ ท่านี้ตลอด
หลังจากที่มีผู้ถูกรางวัลติดต่อกันถึงสองครั้งด้วยกันนะคะ
ติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
จัดให้ตามคำขอสำหรับแฟนข่าวไทยรัฐทีวีที่เรียกร้องกันเข้ามา
ว่าอยากให้ทีมข่าวพาไปดูบรรยากาศที่ศาลเจ้าแม่สร้อยสุวรรณ
ตำบลหนองย่าป้องอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
หลังมีคนถูกรางวัลติดต่อกันถึงสองครั้ง
ทำให้บรรดานักเสี่ยงโชคทั้งใกล้และไกล
แห่ไปขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับ
อย่างคุณพี่ท่านนี้เดินทางมาไกลจากเมืองร้อยเอ็ด
หรือที่หมู่เฮาเอิ้นว่าเมืองร้อยเกิน
เพื่อที่จะมาดูให้เห็นกับตาตัวเอง

สามารถดนบันดาลโชคลาภได้จริง
จึงยกกันมาทั้งครอบครัวเลยทีเดียวครับ
มากับ พ่อแม่นี่ล่ะผัวนี่ล่ะ แล้วงวดนี้ได้เลขเด็ดไปไป ได้แล้วจ้าดังถึงแม่ถึงมาถึงขนาดนี้เลยมาหาเนี่ย แม่มาถึงที่แม่เลยเนี่ยดัง ดังลั่นเลย
นายสมศักดิ์มีเปมชาวบ้านที่พบต้นตะเคียน

ก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้ช่วยกันขุดลอกคลองแม่ลำพันธ์

ที่มีขนาดความยาวประมาณ สิบเก้า เมตร
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
จากนั้นได้นำไปตั้งไว้ที่บริเวณสามแยกทางเข้าหมู่บ้าน

และเชื่อว่ามีเจ้าแม่สร้อยสุวรรณสิงสถิตอยู่

จึงพากันไปกราบไหว้ขอโชคลาภกันเป็นจำนวนมาก

ขุดเจอแม่ตะเคียนแม่สร้อยสุวรรณตรงนี้
ก็ ชาวบ้านและคนส่วนใหญ่ได้มีการเชื่อถือว่า
แม่ แม่สร้อยสุวรรณแม่ตะเคียนสร้อยสุวรรณนี้
คือท่านศักดิ์สิทธิ์แสดงอภินิหารขึ้นมา
ขึ้นมาให้โชคให้ลาภสัตว์ผู้ยากหรือมนุษย์บนโลกใบนี้
ที่ให้ ให้โชคมีมีได้มีโชคร่วมกันครับ
จากการสังเกตของทีมข่าวยังพบว่า
บรรยากาศที่นี่ไม่ต่างจากงานวัดเลยทีเดียว
มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่มาคอยขายอาหารและเครื่องดื่ม
นอกจากนี้ยังมีคณะลิเกที่มาตั้งเวทีคอยรับแก้บนกันทุกคืน
และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือแผงลอตเตอรี่
ที่มาตั้งขายกันทั้งวันทั้งคืนอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
มีชาวบ้านเดินทางมาจากทั่วสารทิศนะครับ
หลังจากที่ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าแม่สร้อยสุวรรณนั้นให้โชคให้ลาภ

สำหรับใครที่จะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลนั้น
ก็ต้องขึ้นอยู่แต่วาสนาของแต่ละคนนะครับ
และสำหรับนักเสี่ยงโชคก็อยากจะให้เล่นกันแต่พองาม
อย่าต้องให้ตัวเองนั้นต้องเดือดร้อนจนกลายเป็นหนี้เป็นสินนะครับ